คุณผู้ชมลาบเนี่ยเป็นเมนูที่เรียกได้ว่ายอดนิยมเหมือนกัน

เขาโด่งดังข้ามประเทศไปสปลาวเลย
เขาได้ชื่อว่าตำนานเคียงบินสถานยุทธภพ
ไปเลยนี่เลยนี่ร้านลาบลุงแสงค่ะ
ร้านนี้เขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นตำนานเขียงบินสถานยุทธภพค่ะ

โด่งดังข้ามประเทศไทยไปที่สปลาว
ที่นี่คือบ้านดอนชัยตะมนตหยวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวนะคะ
เป็นที่ตั้งของร้านลาบในตำนาน
แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของชาวเชียงคำและชาวสปลาวด้วย
ใครที่ผ่านไปผ่านมาต้องแวะกินทุกราย
ลุงแสงเป็นเจ้าของร้านนะคะบอกว่าเปิดร้านลาบนี้มาสิบสองปีแล้วค่ะ ครับ
แรกเนี่ยก็ไม่ค่อยมีคนแบบเชื่อว่าอร่อยหรือดี
แต่ทำไปเรื่อยนะคะปรากฏว่าลูกค้าติดอกติดใจ
พูดถึงความอเด็ดอร่อยกันแบบปากต่อปาก
คือถ้าเขาตั้งใจทำแล้วทำแล้วรสชาติดี

ใช่เรียกว่าแต่ตอนเริ่มต้นไงคนก็ยังไม่ค่อยเยอะ
แต่พอทำไปเรื่อยเนี่ยใครได้มากินแล้วก็บอกต่อ
มันก็คนเยอะขึ้นมา
เอาให้ไปดูเรื่องราวของการทำเมนูลาบของคุณลุงแสงหน่อย
ลุงบอกว่าเตรียมเนื้อสดจากเขียงวันละกว่าสิบกิโลเลยนะคะ
เอามาทำลาบซ่าแล้วก็เอามาทำพวกต้มขมจิ้นนึ่งปิ้งลวกย่างก็มีอีก
แล้วก็ซื้อเพิ่มด้วยประมาณถึงยี่สิบกิโลกรัมนั่นแหละค่ะ
แล้วคุณเชื่อไหมว่าจำนวนนี้ก็ขายหมดทุกวัน
นี่ที่มาของเขียงบินใช่ไหม ตับ ตับ ตับ ตับ ตับ ตับ ตับ ตับ ตับ เนี่ย
โอ้เขียงบินดังไปไกลถึงสปปลาวนี่สัตว์วัตถุดิบต่างๆสดๆใหม่ๆ
ลุงบอกว่าไม่เอาเนื้อเก่าค้างข้ามวันข้ามคืนมาทำเด็ดขาด
เพราะมันจะทำให้รสชาติอาหารไม่อร่อย
เสียรสชาติที่หวานของเนื้อเลย
แล้วความสำคัญก็คือความสะอาดเนี่ย
ลุงให้ความสำคัญมากเลยนะคะส่วนพริกลาบอื่นก็คั่วเองตำเองทำเองทุกขั้นตอน
เพราะเคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่การคนค่ะเนี่ยค่ะ
ต้องใช้ฝีมือแล้วก็ประสบการณ์ในการสั่งสมมายาวนาน
จึงเป็นเมนูลาบลุงแสงที่สถานพิภพแบบนี้
โอ้โหแดงเถือกเลย อยากให้ดูเมนูนะ
ลุงบอกว่าลุงทำแบบนี้แซ่บไม่เหมือนใครนะคะ
เมนูยอดนิยมค่ะที่มักจะสั่งทานกันก็คือลาบขมต้มขม
ส่วนเมนูแต่ละเมนูนั้นราคาเป็นกันเองกันเองน่าครบมาก
ยังไง ไม่แพงนะ หกสิบบาทค่ะคุณ ไม่แพง
เพราะว่าใช้วัตถุดิบอย่างดีทำสดใหม่
หยดติ๋งเลย เลือดสดนะ
เพราะว่าบางทีเป็นเรื่องของเมนูแบบกินสดกินดิบแต่สะอาด
แล้วเนื้อมันแบบว่าปลอดภัยตรงนี้นะครับ
การันตีความอร่อยด้วยลูกค้าที่หลั่งไหลมาไม่ขาดสาย
พูดกันปากต่อปากโด่งดังไปจนถึงฝั่งสปลาวนั่นแหละ
ใครอยากจะไปแซ่บกับร้านลาบลุงแสงนะคะ
ให้ถูกวันเวลาเปิดแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ทุกวันพระเพราะว่าวันพระเนี่ย
ก็จะงดเว้นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะ

ส่วนวันอื่นร้านก็เปิดตามปกติ
ใครอยากจะไปสำรองที่นั่งก่อนสั่งจองก่อน

ร้านลาบลุงแสงจังหวัดพยาวนะคะ
โทรไปสอบถามกันได้ถ้าจะไปทานนะครับ
แซ่บนัวแซ่บนัว